อย่างที่เรารายงานมาต่อเนื่องนะว่าราคาขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อย
เดี๋ยวพาไปสำรวจที่กำแพงเพชรครับ
จะพาไปดูทั้งร้านขายส่งและขายปลีกเลย

นี่ร้านขายไข่ไก่ในตลาดสดเทศบาลอำเภอพรานกระต่ายครับ
ตอนนี้ไข่ไก่แบ่งขายถุงละสิบฟอง
เบอร์ใหญ่สุดนะคุณผู้ชมถุงละห้าสิบบาทครับ

เบอร์สองถุงละสี่สิบห้าบาท
เบอร์สามถุงละสี่สิบสองบาท
เบอร์สี่ถุงละสี่สิบบาทครับ
แม่ค้าบอกเองเลยตั้งแต่ขายไข่มาเนี่ย

แล้วพอไข่แพงอ้าวแม่ค้าเดือดร้อนลูกค้าก็เดือดร้อน
ลูกค้าซื้อน้อยลงทันตาเห็นเลยครับ
เมื่อกี้เนี่ยเป็นร้านขายปลีกเอามาดูขายส่งบ้าง
ร้านขายส่งเนี่ยเอาไข่มาวางขายยกแผง

เบอร์ใหญ่สุดแผงละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาททางขวาสุดเมื่อสักครู่

เล็กลงมานิดนึงแผงแผงละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เบอร์สองแผงละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท
เบอร์สี่แผงละหนึ่งร้อยห้าบาท

ถูกขนาดนะสาเหตุที่เราสงสัยกันว่าทำไมไข่ไก่ขึ้นราคาคือถ้ามันเป็นหน้าร้อนใช่ไหม
ไก่มันจะไม่ค่อยออกไข่ อันนั้นเข้าใจ อ๋ออันนี้เข้าใจ ค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ ราคาอาหารไก่นั่นแหละมันแพงขึ้นนะ
ต้นทุนอย่างอื่น ต้นทุนนี่แหละพี่ปุ้ยฮะ
มีรายงานว่าเมื่อเดือนมกราคมถึงมิถุนายน
ต้นทุนการผลิตไก่ไข่และไข่ไก่อยู่ที่ฟองละเกือบสามบาทแล้วนะ

จะให้มาขาย สามสี่ บาทกว่าก็คงไม่ได้ตอนนี้ก็เลยขึ้นไป ห้า บาทแล้ว
ถ้าไม่ขึ้นราคาขายเนี่ยคนเลี้ยงไก่ไข่ก็อยู่กันไม่ได้ครับ
ประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยคือมีการส่งออกไข่ไก่ไปประเทศเพื่อนบ้าน

ฉะนั้นไข่ที่มาขายในประเทศก็น้อยลง
เออก็น้อยลงนะฮะราคาก็เลยขึ้นแบบนี้
แต่ทีนี้ครับกรมปศุสัตว์เนี่ยเขาประเมินสถานการณ์เดือนนี้ว่า
มีไก่ไข่ยืนกรงอยู่ห้าสิบล้านตัว
ให้ผลผลิตไข่ประมาณต่อวันนะคุณผู้ชม สี่สิบสอง ล้านฟอง
ส่วนอัตราการบริโภคในประเทศและการส่งออกต่างประเทศเนี่ย
รวมกัน สี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนฟองคือยังอยู่นี่อยู่อยู่ในจุดที่ใกล้เคียงสมดุล ค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าราคาจริงใกล้เคียงสมดุลนะฮะ
เมื่อเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน
ก่อนหน้านั้นมันจะมีช่วงที่ราคาไข่ไก่มันตกต่ำ
เพราะว่าไข่ไก่ล้นตลาดแต่ว่าตอนนี้ราคามันดีดกลับขึ้นมาแล้ว

ขออภัยฮะสลับมาดูเรื่องใกล้ตัวอีกเรื่อง

เย็นเย็นดิยังเย็นอยู่ใช่ไหม
แต่ถ้าแฟนข่าวคนไหนแอร์ไม่เย็นอยากจะล้างแอร์
รีบเลยครับนี่ตอนนี้มันมีโครงการ

เขามีส่วนลดค่าล้างแอร์ถึงสามร้อยบาทครับ ครับ

ถือบัตรประชาชนแล้วก็ใบเสร็จค่าไฟ
เดือนใดก็ได้นะในปีที่ผ่านมาปีหกห้าเนี่ย

แต่จำกัดหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งครัวเรือน
เงื่อนไขคือแอร์ของคุณเนี่ยต้องเป็นแอร์ติดผนัง
ใช้สิทธิ์ได้ภายใน สามสิบ กันยายนนี้
ช้าอดหมดสินนะครับนี่ล้างแอร์ช่วยชาติกันนะฮะ
ทำไมต้องล้างแอร์ครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าถ้าแอร์ของท่านตันด้วยฝุ่นหรืออะไรก็ตาม

พอหนักขึ้นมันก็จะกินไฟมากขึ้นด้วย
และที่สำคัญแอร์มันก็ไม่เย็นด้วยนะครับ